วันนี้ แปดสิบแปด วันคดีน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

พบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเนี่ยสิบสี่พฤษภาคม

ณวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ
คนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้
รวมทั้งแน่นอนว่าคือครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นะครับ
แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแง่มุมความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในบ้านกกอกเนี่ย

บ้านลุงพลเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามีให้ดูแน่นอนนะฮะ
ว่าความเคลื่อนไหวแต่ละคนบ้านลุงพลเสร็จไม่เสร็จคืบหน้ายังไง
แต่ย้อนให้ดูภาพวันที่หมอปลามาหน่อย

วันนั้นน่ะนะคนก็มาเยอะด้วย
มาทำกับข้าวทำขนมจีนใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่ให้ดูตรงนี้เพราะมันมีเหตุขึ้นมา

เหตุอะไรเนี่ยเรียนท่านผู้ชมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ

โดยเฉพาะผู้ที่ให้กำลังใจลุงพล

รักลุงพลเอฟซีลุงพลแฟนคลับลุงพลอะพูดง่าย

อย่าเพิ่งไปทัวร์ลงใครอะไรยังไงกัน

วันที่หมอปลามานะวันนั้นหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ที่มาบ้านกกอกเพื่อมาให้กำลังใจลุงพลอีกครั้งนึงเนี่ยนะ
ขนข้าวขนของ

มาอยู่สองวันหนึ่งคืน

ทำกล้วยบวชชีทำแกงเขียวหวานขนมจีน

บ้านลุงพลเนี่ยเขาอยู่ริมถนนที่บ้านกอก

บ้านลุงพลอยู่ริมถนนนะฮะที่ตะมนต์กกตูมเนี่ย

ถ้าเมื่อวานนี้ท่านได้ดูข่าวที่การไฟฟ้ามาติดตั้งไฟฟ้าให้เนี่ย
เพราะลุงพลบอกว่าผมเองก็ต้องไปขอใช้ไฟจาก เจ้าของบ้านที่เขามีลานมันที่อยู่ใกล้ ๆนะนี่เป็นรถไฟฟ้าที่มาเมื่อวานนะ ค่ะ

ที่เขาให้ลุงพลพ่วงไฟมา
ใช้แล้วก็บ้านอยู่แนวรั้วแนวเขตติดกันเนี่ยให้ใช้เป็นที่ตั้งเต็นท์จอดรถคนเดินทางมาด้วยเนี่ยหลังจากหมอปลากลับ
เขาได้โพสต์คลิปคลิปนี้
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะคลิป
คลิปนี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าหลังจบกิจกรรมที่หมอปลากลับไปเนี่ย ล่างเนาะ
วันที่วันนั้นคนมาเยอะเหลือเกินมาเยี่ยมลุงพลเนี่ย
โอ้โหในเขตบ้านเขาที่เขาให้ใช้เป็นที่จอดรถตั้งเต็นต์อะไรต่างนานา
ขยะมันเต็มไปหมดเลย นั่นน่ะสิ
ขยะมันเต็มไปหมดเลยนะครับ
เออทำไมถึงไม่จัดการกันให้เรียบร้อยอะไรประมาณอย่างนี้

คือก็เลยเรียนท่านผู้ชมไว้ก่อนว่ามุมหนึ่งก็ต้องคิดเรื่องใจเขาใจเราด้วยนะ
แต่ลุงพลเขาไปเคลียร์ไปพูดไปทำความเข้าใจไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะ
ดูคลิปนี้นะที่เพื่อนบ้านเนี่ยเขาไลฟ์เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จัดทำกิจกรรมอะไรต่างนานาครับ

ดูช่วยกันนะคะว่า คนดังคนหนึ่งนี้ทำความเดือดร้อนให้ ให้คนไก่กายังไงบ้าง
ฝากถึงหมอปลาด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้ทิ้งไว้ให้กับพวกดิฉันนะคะ
คือเหลือแต่ขยะนะคะ มาขอใช้สถานที่เราก็ให้ใช้ค่ะ
เราไม่ได้เก็บตังค์เลยสักบาท ใช้ไฟฟรีน้ำฟรีนะคะ
สถานที่ก็ให้ฟรีแล้วทำอย่างนี้กับเราเหรอคะการมาตั้งติดตั้งเสาไฟนี้
ได้ขออนุญาตหรือเปล่า การที่จะทำลายต้นไม้ทรัพย์สินของบุคคลนะคะ
นี่คือรั้วนะคะ เขตรั้ว นี่ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ในเขตรั้ว มาตัดทิ้งนะคะ
เพื่อที่จะเดินสายไฟไปให้คนดังคนนี้นะคะ ก็ขอโทษ เอฟ ซี เอฟ ซี ของลุงพลด้วยนะคะ
แต่ทำอย่างนี้ฉันเดือดร้อนเดือดร้อนมาก
และอย่ามาพูดว่าดิฉันไม่มีน้ำใจ ดิฉันให้ใช้สถานที่
ฉันโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้ทำ ไม่ได้ใช้ ให้ใช้ฟรีๆนะคะ
ไฟก็ใช้ฟรี แล้วดูเขาทำ มีใครมาขออนุญาตไหม
ทำเป็นหัวหลักหัวโตเลยนะคะ จะมาตัดก็ตัด
จะมาทำลายก็ทำลายนะคะ ต้นไม้อยู่ในเขตรั้วนะคะ
ดูลวดหนามก็พังหมดนะคะ ฝากให้คิดด้วยค่ะ
นี่ต้นไม้โดนตัดหมดเลยนะคะ กองหินกองทรายที่เอามากองนี่
สำหรับผู้ใจบุญน่ะ ขออนุญาตหรือยังนี้มันคือสถานที่ของฉัน
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ฉันก็ไม่โมโห
นี่คือ รั้วแดน แล้วดูการปลูกต้นไม้
มันล้ำมาถึงแดนฉันแล้วเด้อเขามาขอใช้สถานที่ฉันก็ให้
แต่คุณเห็นสิ่งที่เขาทำกับฉันไหม
นี่ต้นไม้นี่ตัดทิ้ง ทิ้งแล้วเอาไปทิ้งไหน
มาทิ้งที่ของฉัน ใครรับผิดชอบ
นี่ฮะเป็นคลิปที่ทางเจ้าของบ้านที่อยู่
ติดกันกับบ้านลุงพล คือก็ใจเขาใจเรานะคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพื้นที่ของเราอะอยู่มันมีเหมือน
เหมือนมีเฟสติวัลมีคนมากันเยอะเยอะแล้วพอคนจากไปสิ่งที่เหลือไว้เป็นขยะ
แล้วเราต้องมานั่งเก็บกวาดเนี่ยเป็นใครใครก็รู้สึกไม่ดีทั้งนั้นแหละ
ใจเย็นนะฮะท่านที่รักแล้วก็เป็นห่วงให้กำลังใจลุงพลน่ะนะเดี๋ยวจะไปทัวร์ลงทางเจ้าของบ้าน
ให้ดูพื้นที่บ้านของเขาเนี่ย อันเนี้ยมุมหนึ่ง
ก็ต้องอย่างที่ คุณอรัชพรบอกใจเขาใจเราเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องขยะ
จะมาคุยมาทำความเข้าใจกับทางเจ้าของบ้านเขานะ
จะได้ฝากกันไว้ด้วยการไฟฟ้า
ส่วนภูมิภาคที่มุกดาหารเมื่อวานมาตั้งมาปักเสา โยงไฟเข้าบ้านลุงพลให้

คือเขาบอกว่าคุณจะมาปักเสามาตั้งเสาอะไรมันก็ไม่ได้มีปัญหา

แต่ มาตัดต้นไม้บ้านเขา

เพราะที่ตัดน่ะมันไม่ใช่เขตริมถนน

พื้นที่ของเขา อ่าหรือถ้าทางการไฟฟ้าบอกว่า
ไปดูแล้วมันเป็นเขตริมถนนหลวงอะไรก็ยังไง
ก็ลองไปคุยกับทางเจ้าของบ้านหรือว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร

เพราะเนี่ยเขาบอกมาปักเสาเนี่ย
เสาเนี่ยฮะเอามาปักเพื่อเดินไฟให้บ้านลุงพลเนี่ย
มาตัดต้นไม้บ้านเขาเนี่ยเสียหายไปหมดเลยค่ะ
ไอ้ที่ตัดตัดก็ทิ้งกองไว้ตรงนี้นี่แหละ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ

ส่งดินส่งทรายส่งอุปกรณ์ก่อสร้างมาสร้างบ้านให้ลุงพลอะ
ถามว่ามันกองอยู่ที่ไหนก็กองอยู่ที่บ้านเขานี่แหละ

ของเจ้าของบ้านคนไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ย
ที่เขาอยู่บ้านติดกันแล้วเขาก็ให้ลุงพลต่อไฟไปใช้เพราะมีลานมันของเขาอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยมันก็สามอย่างอะ
มันก็เลยแบบโอ้โหไม่ไหวอะมันก็อึดอัดอะนะ
มันก็อัดอั้นตันใจอะค่ะ
สุดท้ายก็คงจะไม่ไหวก็เลยไลฟ์เฟซบุ๊กมานะครับ

เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าเอ๊ะ ไปว่าทัวร์ลงหรือว่าจะไปว่าใจแคบไม่มีน้ำใจอะไร
เขาบอกว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้
คือจริงทัวร์ก็ลงไปล็อตนึงแล้วเหมือนกันล่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าอยากให้เข้าใจด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาเองก็อยากสะท้อนมุมมองของเขาที่เป็นเจ้าของพื้นที่ว่า
เออมาไม่ว่าหรอกเขาก็ให้พื้นที่มีน้ำใจให้ใช้พื้นที่แล้วแต่ว่า
คือมาใช้ยังไงขากลับไปให้มันอยู่แบบเดิมได้ไหม ครับ

เพื่อนบ้านรายนี้เป็นเจ้าของลานมันสำปะหลังนะครับ
ลุงพลขอต่อไฟจากเพื่อนบ้านท่านนี้มาใช้นะครับ
ที่ดินอยู่ข้างบ้านกันติดกันนะครับ
พื้นที่ของเขามีลานโล่งก็เลยให้ช่วยให้ใช้ช่วยให้ใช้กลางเต็นต์
ทำอาหารวันที่หมอปลามาบ้านกกอกหรือว่าใครมาเยี่ยมลุงพลก็มาจอดรถ
เอาดินเอาอะไรมากองอะไรก็ยังไม่ได้ขออนุญาตเขา
การไฟฟ้ามาถึงจะปักเสาไฟก็มาตัดต้นไม้บ้านเขา
คลิปที่เปิดไปเมื่อสักครู่ก็คือเจ้าของบ้านเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง
ให้ลุงพลใช้สถานที่ฟรีใช้ไฟใช้อะไรก็ไม่เคยคิดค่าใช้จ่าย
แล้วทำไมถึงเวลาเนี่ยไม่จัดการกันให้เรียบร้อย ทำไมปล่อยให้ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
นี่ครับ มาติดตั้งเสาไฟก็ไม่ได้ขออนุญาตก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เพราะว่าไม่ได้ติดบ้านเขาแต่ทำไมต้องมาตัดต้นไม้ของเขา
มันเสียความรู้สึกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ในคลิปคลิปนี้เพื่อนบ้านพูดถึงเรื่องกองหินกองทรายวัสดุก่อสร้างที่ล้ำเข้ามาด้วยนะครับ
เราก็เลยไปถามลุงพลท่านผู้ชมครับ
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ ลุงพลก็เลยขอชี้แจงเรื่องนี้หน่อย
ลุงพลบอกว่าอย่างนี้ พื้นที่บ้านลุงพลอยู่ตรงนี้ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ
พื้นที่เพื่อนบ้านเขาอยู่ตรงนี้เอาว่ากันตรงตรงเนี่ยคุยกันตรงตรงพูดตรงตรง
ลุงพลเขาก็บอกเขาก็ยอมรับแหละเขาก็ขอต่อไฟจากเพื่อนบ้านเนี่ยมาใช้
เพื่อนบ้านมีลานมันลานมันสำปะหลังเขาก็ต้องมีไฟอยู่
เขาก็ขอต่อพ่วงไฟมาใช้เพราะบ้านเขาเพิ่งมาอยู่กันเพิ่งสร้าง
ยังไม่เสร็จดียังไม่มีไฟใช้ยังไม่ได้เดินไฟมา
แต่ปัญหาคือกองดินกองทรายอะไรด้วยเนี่ยเอามาเททิ้งเอาไว้ตรงพื้นที่บ้านของเขาก็ไม่ได้ขออนุญาตอะไรแบบเนี้ย
ลุงพล บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นเรื่องนะเอาเรื่องขยะก่อน
ขยะที่มันเยอะเหลือเกินวันที่หมอปลามาแล้วก็กลับไปแล้วก็ทิ้งกองขยะเอาไว้เนี่ย
ลุงพลบอกว่าขยะเนี่ยในจุดที่หมอปลา มีคนมาเยอะขนอาหารขนอะไรมาด้วยเนี่ย
วันนั้นเนี่ยลุงพลเก็บมารวมเอาไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้เอาไปทิ้ง
เพราะหมอปลาเดินทางมาแล้วก็กลับไปเมื่อวันที่สี่สิงหาคมค่ะมาวันที่สามกับวันที่สี่
พอกลับวันที่สี่ก็เอาขยะมากองมากองมากองรวมกันไว้นะครับแต่ยังไม่ได้เอาไปทิ้งให้เรียบร้อย
สืบเนื่องมาจาก วันที่สี่ที่กองเอาไว้เนี่ยปรากฏว่าเช้าวันที่ห้าวันต่อมาเนี่ย
คุณอุ๊บวิริยะเขามาที่บ้านพอดี จำได้ไหมฮะ คุณอุ๊บวิริยะที่บอกว่าจะมา อ๋อก็เลยไม่ว่าง อ่าที่ลงพื้นที่ คุยเรื่องกกอกซีรีส์
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เรื่องลิขสิทธิ์ซีรีส์กอกมาคุยกับลุงพลมาเยี่ยมลุงพล
เผื่อจะทาบทามไป เล่นหนังเล่นละครอะไรแบบเนี้ย มาพอดีอ้าวก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้เคลียร์
อีกลุงพลบอกเรื่องกองขยะที่อยู่ที่เพื่อนบ้านที่บ้านเพื่อนบ้าน เมื่อวานนี้
ก็เกือบตีหนึ่งค่ะนี่ลุงพลบอกนะฮะทีนี้
ก็กี่วันอะสี่ห้าหกสามวันวันไงเพื่อนบ้านเขาก็ไลฟ์เฟซบุ๊กอืม
ลุงพลบอกว่าก็มาเช้าวันนี้นี่แหละถึงมีเวลาไปจัดการให้
ไปเก็บขยะเคลียร์ขยะออกหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรื่องขยะนะ
ส่วนเรื่องตัดต้นไม้ การไฟฟ้าจะมาปักเสาไฟให้
บ้านลุงพล ไปตัดต้นไม้บ้านเขาทำไมบ้านเพื่อนบ้าน
นี่เป็นภาพที่ไปนั่งคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้
ลุงพลบอกว่า นี่ก็เพิ่งทราบข่าวเหมือนกัน นี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกการไฟฟ้ามาทำให้เมื่อวาน ลุงพลบอกว่าลุงพลก็ไม่อยู่บ้าน
แล้วไม่รู้ด้วยว่าการไฟฟ้าจะมา ไม่อยู่บ้านทั้งวันเลยกลับมาตีหนึ่ง
ไม่รู้เลยว่าการไฟฟ้าจะมาตั้งเสาให้ แล้วไปตัดต้นไม้บ้านของเพื่อนบ้านเขาทิ้ง
เพราะตอนที่รู้ข่าวว่าจะมาจะมาเนี่ยลุงพลบอกว่า
คิดว่าการไฟฟ้าเขาจะมาต่อไฟจากเสาเดิมที่มีอยู่แล้วเข้าบ้านให้
ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยมีเสาอยู่ คิดว่าจะมาเดินสายไฟโยงเข้าบ้านให้
ไม่ได้คิดว่าจะตั้งใหม่ให้เลย นี่เอามาปักใหม่เลยมาขึ้นให้ใหม่เลย
แถบบ้านลุงพลเลย ลุงพลบอกว่าโอ้โหถ้ารู้ก่อนว่าการไฟฟ้า
จะไปตัดต้นไม้บ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าอยู่ก็จะแจ้งให้เจ้าของที่เขาทราบ
จะไปบอกให้รู้ เอาเป็นว่าวันนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ท่านเห็นลุงพลก็มาพูดมาทำความเข้าใจ
มาปรับความเข้าใจกันแล้วมาขนขยะไปทิ้ง
ทำพื้นที่ให้เรียบร้อยสะอาดหมดจดแล้ว
ว่าวันที่ห้าผมไปที่อุบล
ผมไปอุบลมาเมื่อวานนะไปอุบล วันที่ห้าตอนเย็นคือ
วันที่ห้าผมก็อยู่ทำความสะอาดหน้าบ้านทั้งวัน
ไม่ได้มีเวลาไปทำนะเพราะว่าเต็นต์ยังกางอยู่อะไรอยู่ผมก็มาเก็บเต็นท์ตอนเย็น แต่ขยะก็เลยยังไม่ได้เก็บไง ก็ก็บอก เจ้าของพื้นที่แล้วนะผม

ต้อนรับหมอปลาเขาไปนั่งทานกันที่ไหนบ้างครับ
ก็เต็มใจครับก็เก็บทำความสะอาด
เพราะเราก็ต้องต้องอยู่กับคนในพื้นที่
สิ่งไหนที่เราเราสามารถเอื้อเฟื้อและช่วยกันได้

เพราะว่าจริงลุงพลแกอยู่ของแกเฉยนะ
เข้าใจว่าที่เพื่อนบ้านไลฟ์เนี่ย

เกี่ยวข้องที่เข้ามาตั้งเสาและตัดต้นไม้บ้านเขา
ฝากไปถึงคนที่แวะเวียนมาหามาให้กำลังใจ
อย่างเงี้ยคืออยากให้ช่วยกันดูแลด้วยคือก็ไม่อยากให้ลุงพลต้องมาเดือดร้อนเหมือนกัน
กลายเป็นว่าลุงพลต้องมาเก็บขยะของทุกคนคนเดียวเองหมดเลยไง
คือ เดี๋ยวก็คงต้องรอให้ทางการไฟฟ้าเผื่อพี่การไฟฟ้าเขามีอะไรจะชี้แจงทำความเข้าใจ
ก็ลองมาคุยกับเพื่อนบ้านเขาดูอะเนาะอืม

อาจจะเป็นเรื่องของอะไร ตัดได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องที่ล้ำมาทางถนนหรือล้ำหรือไม่ล้ำ

หลักเกณฑ์การปักเสาไฟฟ้าอะไรของเขาเนี่ยใช่ไหม
แต่ก็มาทำความเข้าใจกันก่อนก็จะดีที่สุดนะ

เขามาปกมาปักเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันแน่
แต่ที่สำคัญที่สุด ก็แน่นอนว่า ยังไงซะ
บ้านสองหลังนี้เขาก็ต้องเป็นเพื่อนบ้านกัน

อาจจะมีความไม่เข้าใจอะไรกันเกิดขึ้นบ้างในบางสิ่งบางอย่าง
เป็นว่าตอนนี้เขาไปคุยกันเรียบร้อยแล้ว

ปรับความเข้าใจในส่วนที่มันบกมันพร่องมันขาดมันเกินกันเรียบร้อยแล้วอืม

ต้องคุยค่ะเพราะว่าหมอปลาก็ถูกพูดถึงในคลิปไลฟ์ของเพื่อนบ้านเยอะเหมือนกันว่า
ก็มันมาจากวันที่หมอปลาเอาเต็นต์เอาหม้อเอาอะไรมาทำกับโค้งกับข้าว

ขยะค่ะขยะทั้งหมดทั้งมวลเลยหมอปลาแกก็ออกมาชี้แจงค่ะบอกว่า
คือตอนที่เดินทางไปถึงเนี่ยก็ถามลุงพลก่อนเลยว่าสถานที่ตรงนี้ใช้ได้หรือเปล่า
ลุงพลก็บอกว่าอ๋อใช้ได้เจ้าของที่เนี่ยเป็นครูเป็นคนดีมาก
ให้ความเมตตากับครอบครัวลุงพลแล้วก็ทุกคนมาตลอดเลย
หมอปลาบอกว่ายังคุยกับลุงพลอยู่เลยว่าเนี่ยคนแบบนี้หายากนะต้องทำดีกับคนแบบนี้ไว้
อย่าให้เกิดความเดือดร้อนแก่เจ้าของที่
หมอปลาเป็นคนพูดประโยคนี้กับลุงพลเองเลยนะคะ
ซึ่งในข้อเท็จจริงหมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้อยากที่จะไปรบกวนหรือว่าเบียดเบียนเพื่อนบ้านเบียดเบียนใคร
หมอปลาเองก็พยายามเตรียมการทุกอย่าง
เรื่องไฟฟ้าเอ่ยก็มีการเตรียมแบตเตอรี่ไปสี่ลูก
น้ำก็เอาไปเองเพราะไม่อยากรบกวนใคร
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นการนำเสนอแหละค่ะว่า
แฟนคลับก็มากันเยอะมีคนมากันเยอะแยะที่เดินทางมาก็อาจจะมีใคร
เผลอไผลหรือว่าไม่รู้เข้าไปใช้น้ำหรือว่าประเด็นต่าง
ซึ่งจริงแล้วตั้งแต่ไปถึงแล้วก็เดินทางกลับเนี่ย
หมอปลาให้ทีมงานถ่ายวีดีโอเอาไว้ทั้งหมดนะคะทั้งตอนไปถึงและก่อนกลับด้วย
ก็อาจจะมีที่หลงหูหลงตาไปบ้างหมอปลาก็บอกก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
ส่วนลุงพลเองเนี่ยหมอปลาก็ ออกโรงปกป้องเหมือนกันนะว่าลุงพลมีนัดหมายหลายอย่างแทบไม่ว่างเลย
ก็คงจะมีหลงหูหลงตาไปบ้างเหมือนกันหมอปลาก็โทรศัพท์พูดคุยกับลุงพลแล้ว
ลุงพลก็บอกไปแล้วนะคะว่าก็ไปคุยทำความเข้าใจกับเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องเสาไฟฟ้ากับการตัดต้นไม้เนี่ย
อันนี้ก็ต้องรอทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาพูดคุยชี้แจงกันแหละว่าทำไมถึงตัดสินใจตัดต้นไม้ออกไปเลย
มีการพูดคุยกับเจ้าของบ้านหรือยังหรือว่ามันเป็นพื้นที่ที่ตัดได้อะไรอย่างไรแบบไหน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลหมอปลาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านลุงพลเลย
อะไรที่ทำแล้วไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยด้วยฟังเสียงหมอปลานะคะ
อยากจะบอกกับเจ้าของที่ว่า สิ่งที่เราทำมันอาจจะมีข้อผิดพลาด
แต่ เราก็กราบขอโทษด้วย
เราไม่มีเจตนาที่จะไปรบกวนหรือไปบุกลุกที่ของคุณให้ไม่ดี
เราพยายามเต็มที่แล้ว ก็บอกว่าตอนนี้คนมันเข้าออกตลอดเวลาไง
และที่สำคัญฝนมันก็ตก
พอฝนมันตกมันก็จะมีอุปสรรค
อาจจะเป็น ขี้โคลนหรือขยะอาจจะอยู่ในจอ
โคนเนี่ยอันนี้ เราพยายามแก้กันให้เต็มที่แล้ว
ยังไงก็ฝาก ขอโทษกราบขอโทษเจ้าของที่ด้วย
ผมก็ถามลุงพลลุงพลว่าเจ้าของที่เขาเป็นคนดีมาก
แล้วผมยังบอกลุงพลว่าลุงพลดีนะ
อยู่ใกล้กับคนที่เขาเมตตากับลุงพล
สูงเพราะลุงพลว่าเจ้าของที่เป็นครูด้วยไง
นะแล้วก็มั่นใจว่าเขาน่าจะเข้าใจ
โทรไปถามคุณลุงว่าก็ได้คุยกับเจ้าของที่แล้ว ก็เคลียร์กันลงก็เข้าใจกันดีแล้วนะแต่ตอนนั้น คงเขา ช่วงชุลมุนหรืออาจจะโกรธ กันนะฮะ ช่วงชุลมุน ก็ฝากไปถึงคนที่จะเดินทางไป
ให้กำลังใจแวะเวียนไปเยี่ยมอะไรต่างนานา
ไม่ว่าจะเป็นบ้านลุงพลบ้านพ่อแม่น้องชมพู่หรือบ้านใครก็ตามนะคะ

ดูแลรักษาความสะอาดเราช่วยอะไรได้ก็ช่วยกัน
เพื่อที่คนที่เขาต้องอยู่ต่อเนี่ยเขาจะได้ไม่มีปัญหากับคนในพื้นที่
เพราะอย่างที่บอกก็เห็นใจลุงพลเหมือนกันลุงพลแกไม่ทำอะไรเลยอะ
มีคนมาเยี่ยมมาเยอะแล้วของที่เอามากินมาใช้กันเนี่ย
ก็ทุกคนเอาไปแต่บางคนไม่เอากลับไง
แล้วกลายเป็นลุงพลต้องมารับผิดชอบคนเดียวแบบนี้

ใช่ค่ะเนี่ยคนแน่นเลยเนี่ย
แต่หมอปลากลับมาแล้วนะครับ
วันนี้ก็มีคนไปเยี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงแต่วันนี้
ไหนได้เจอลุงพลนะครับเราก็เลยขอถามขอคุยหน่อย

มีผู้ที่เขาเดินทางมาจากสงขลา
มาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

ช่วยที่จะเปิดทางให้คดีน้องชมพู่เนี่ย

คนนี้ฮะเขาบอกว่าเขาเป็น

เมื่อวานมาทำพิธีหลายอย่างนะครับ

ทูบเอาทูบถูที่ใบหน้านี่ไม่แสบไม่ร้อนเลย
สั่นกระดิ่ง สะบัดฟาดแทร่
จากที่ตีนเขาภูเหล็กไฟ
ขึ้นไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่อะนะฮะ

ร่างทรงแห้งเจียคนนี้นะครับ
ได้พูดอยู่ประเด็นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ

เพราะร่างทรงแห้งเจียคนนี้
ตอนที่ทำพิธีเสร็จนะ

เขาก็มีร่างทรงอะไรมาเข้าทรงอะไรเขาเนี่ย

ดูแล้วคนร้ายเป็นใครเนี่ยนะ

คนร้ายที่เป็นคนแบกน้องชมพู่
ขึ้นมาบนเขาภูเหล็กไฟเนี่ย

มีความใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่

ลำบากว่าจะตีความว่าเป็นใคร

ก็ลุงพลโกนผมโกนคิ้วเรายังไปทำข่าวอยู่เลย

ใช่ มาตรวจรถอะมาเก็บหลักฐาน
วันนั้นลุงพลบอกโอ๊ยผมทำอย่างนี้ประจำ
ก็ถือว่าเป็นการที่เอาสิ่งไม่ดีออกไป
แล้วเดี๋ยวสิ่งใหม่สิ่งดีจะงอกเงยงอกงามขึ้นมา
ถ้าท่านยังจำได้นะฮะวันนั้นลุงพลโกนผมโกนคิ้วนะครับ

แต่วันนี้ผมกับคิ้วลุงพลก็เริ่มขึ้นกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ทีนี้ปัญหาเมื่อเอาแล้วตกลงยังไงแล้วไปบอกว่า
คนร้ายคนก่อเหตุแบกน้องชมพู่ขึ้นภูเหล็กไฟไป

หลังก่อเหตุไม่กี่วันโกนผมโกนคิ้วเพื่อเปลี่ยนโฉมตัวเอง
พูดอย่างนี้มันก็คล้ายกับเหตุการณ์ของลุงพลนะสิ
เพราะหลังเกิดเรื่องลุงพลไปโกนผมโกนคิ้วนี่
นี่ฮะทุกผู้ชมครับวันนั้นฮะหลังตำรวจมาค้นที่บ้านไปวันเดียว

ซึ่งวันนั้นลุงพลบอกว่าผมก็ทำแบบนี้เป็นประจำ
เวลาที่มีเรื่องอะไรไม่ดีเข้ามาก็โกนศีรษะโกนผมทิ้ง
โกนคิ้วทิ้งโกนหนวดทิ้ง

เดี๋ยวสิ่งใหม่สิ่งดีจะได้งอกเงยขึ้นมา
วันนั้นยังเอาเศษเส้นผมเศษคิ้วให้คุณกิติศักดิ์ดูเลยอะ

เดี๋ยวจะหาว่าเอาไปทำคุณสัยทำอะไรอีก
แกก็เซฟตัวเองเต็มที่เหมือนกัน เดี๋ยวจะหาว่า
โกนผมโกนคิ้วหนีไม่อยากให้เก็บไปตรวจดีเอนเอไม่ใช่เลย
เนี่ยยังเก็บเอาไว้เลยตำรวจอยากได้เมื่อไหร่มาเอาได้เลย
วันนั้นเขายังให้ติดูอยู่ พอมามีเรื่องที่ร่างทรงแห้งเจียพูดเมื่อวานนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับลุงพลบอกกับเราว่าไม่ได้คิดมาก
ที่ร่างทรงแห้งเจียที่มาที่บ้านคุณแม่น้องชมพู่แล้วทักแบบนี้ เพราะหากใครเป็นลุงพล ค่ะ
ถูกตำรวจมาค้นบ้านค้นรถแบบนี้บอกว่าต้องการตรวจหาดีเอนเอน้องชมพู่เนี่ย
เผลอถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยสติแตกไปแล้วลุงพลบอก
อยู่ดีตำรวจมาตรวจค้นบ้านค้นรถเก็บหลักฐานทุกอย่างบอกมาหา
เปรียบเทียบดีเอนเอกับน้องชมพู่ ลุงพลถามว่าถ้าเป็นคุณคุณจะสติแตกไหม
มันเป็นเรื่องที่หนักที่สุดในชีวิตของลุงพลที่เคยเจอมาก่อนอยู่ดีดีต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าทำร้ายหลานสาวตัวเองแม้ตัวเองจะเป็นลุงเขยก็ตาม
ลุงพลบอกว่าการโกนผมโกนคิ้วในวันนั้นเป็นความเชื่อส่วนตัวที่ทำแบบนี้ทุกปีอยู่แล้ว
แต่ปีนี้เนี่ยบังเอิญมาทำในช่วงเวลาที่มันเจอเหตุการณ์ที่หนักมากกว่าทุกครั้ง
หนักเป็นพิเศษนะปกติทุกปีเนี่ยจะโกนแต่ผม
ปีนี้ก็เลยโกนคิ้วไปด้วย แล้วไม่ได้เครียด
ถ้าคำพูดของร่างทรงแห้งเจียจะทำให้ลุงพลต้องกลายเป็นเป้าของสังคมอีกครั้ง
เพราะขอยืนยันเหมือนเดิมยืนยันคำเดิม
ว่าตัวเองไม่ใช่คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
เพราะว่าโดนพิสูจน์หลักฐานเขามาค้นรถอะ
คือมีความเชื่อเรื่องการ โกนผม
ผมโกนทุกปีอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้โกนติดหนังหัว

เพื่อที่จะตั้งสติ

ก็ต้องปล่อยวาง เรื่องอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
นี่เป็นสิ่งที่ร่างทรงแห้งเจียเขาบอกเมื่อวานนะ

ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะนะ
เพราะว่าสิ่งที่จะเป็นร่างทรงหมอธรรมหมอดู

ที่มาที่พื้นที่บ้านกกอกขึ้นภูเหล็กไฟด้วย
แต่ละคนก็ต่างที่จะพูดกันไปต่างนานา
ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นเหตุการณ์เป็นแบบนี้

คือมันพูดได้หมดเพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นพยานหลักฐาน

บางคนบอกมีสองคนสามคน

แต่ถามว่าอ้าว แล้วทำไม เราถึงได้ เห็นเรื่องราวเหล่านี้
มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
คือเราอยากสะท้อนให้เห็นด้วยเหมือนกันนะคะว่า
ทุกวันนี้ในสังคมไทยเนี่ยมันมีความเชื่ออะไรบ้าง
แล้วเวลาที่คนเรายังหาคำตอบไม่ได้
ยังไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

คนก็มักจะไหลไปทางนี้หรือว่าเทไปทางนี้
เราก็ให้ข้อมูลทุกรูปแบบนะคะ

ทุกคนที่เขามาทำพิธีอะไรแบบนี้

หรือคุณตาชาญคุณยายสมควรครอบครัวน้องชมพู่

สื่อก็นำเสนอสะท้อนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

ก็ดีนะคะมันก็เป็นการช่วยกันจัดการด้วย
นี่คือการตรวจสอบซึ่งกันและกันของสังคมนะฮะ

แบบที่ท่านอาจจะมองว่าทำแบบนี้ได้ยังไง

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะได้ตรวจสอบต่อไป
ใช่ค่ะทุกคนก็ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนะคะ
แต่แน่นอนแหละไม่ว่าจะมีร่างทรงหรือว่าอะไรยังไง
พุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะผู้ต้องสงสัยจะกลับไปเป็นที่ลุงพลหรือเปล่า
บ้านลุงพลยังคงคึกคักทุกวันนะคะ
แฟนคลับเหล่าคนที่อยากไปให้กำลังใจก็เดินทางไปทุกวัน

มีกลุ่มคนที่เขาเดินทางไปเมื่อวาน
แล้วไม่เจอลุงพลเพราะว่าลุงพลไปอุบลราชธานี

หนึ่งในนั้นก็คือนายกริตภาษณ์มาเลิศพรสกุล
คนนี้ค่ะเป็นนายกสโมสรโรตเตอรี่ไร่ขิงสามพรานนะคะ
เขามาจากจังหวัดนครปฐมมาพร้อมกับญาติญาติ
นายกฤตภาษไม่ได้มามือเปล่าค่ะ
เอารูปภาพเรือสัมเภาทองที่เขียนข้อความ
ราบรื่นร่ำรวยรุ่งเรือง

แล้วก็ให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนด้วย
เขาบอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งในประชาชนที่ติดตามข่าวมาตลอด

สำหรับเอาความคิดเห็นส่วนตัวเขานะ
เขาก็เชื่อว่าลุงพลเนี่ยไม่ใช่คนร้าย
ลุงพลไม่ได้ไม่ได้เป็นคนร้ายครับ
อีกหนึ่งคนคือเฮียห่าวหงแดงนะคะ
มาจากนครราชศรีมา
นี่ใส่ชุดเหมือนคล้ายกับโบโซ
เหมือนตัวตลกอะค่ะสวมวิกมาด้วย

แล้วก็มาสร้างเสียงหัวเราะจะได้ไม่เครียด

มอบให้ลุงพลสวมให้เลยนะคะ
นี่ให้ลุงพลใส่เดี๋ยวนั้นเลย
แล้วก็เอาขนมเงินหนึ่งพันบาท

แล้วเฮียห่าวเนี่ยให้กำลังใจลุงพลแบบไม่เหมือนใครด้วย
ลองฟังกันหน่อย ครับ ขอให้ลุงพลโชคดี ขอให้ลุงพลโชคดี ตั้งใจ

แต่อันนี้อันนี้ดีกว่า เฮียห่าวหงแดง ลิเวอร์พูลโคราช แต่ลุงพล
แกเป็นแฟนเด็กผีไงเป็นแฟนแมนยู ไม่มีปัญหาเชียร์ได้ทุก
ทีมครับ ใช่ไหมสีแดงๆเหมือนกันเนาะเราก็เป็นเพื่อนกันได้ ปีนี้ลิเวอร์พูลได้แช

ด้วยเลย ผมแฟนแมนยูเหมือนลุงพลเนี่ยแหละ ก็ดีใจกับแฟน คุณคุณแฟนทีมไหนคะ

เลี้ยวภูโคราช นี่ฮะก็มีข้าวของอะไรมาฝากเต็มไปหมดเลย ลุงพลก็รับแขกทุกวันนะลุงพล ใช่ อืม
แขกทุกวัน แต่เอาเข้าจริงๆนะผมดูสีหน้าแววตาของลุงพลในช่วงพักหลังๆมานี้นะคุณอรัชพร ดูแกก็เหนื่อย ใช่ค่ะ
นะอาจจะเป็นเพราะว่าต้อนรับแขกเยอะคนมาให้กำลังใจเยอะใช่ไหม
ก็เห็นที่แกเล่าให้ฟังใช่ไหมล่ะที่แกไม่มีเวลาคุยกับเพื่อนบ้านเลย
เพราะว่าตารางไม่ว่างคิวแน่นไปหมดเลยอะคิวทองกว่าดาราอีกตอนนี้
ลุงพลก็เคยบอกกับเราป้าแตนก็บอก คือหลายสิ่งหลายอย่างที่คน ซื้อมาให้มอบมาให้ส่งมาให้เนี่ย
บางทีก็รู้สึกเกรงใจค่ะแต่ว่าอ้าวถามว่าอ้าวเกรงใจแล้วแล้วไปรับเขาไว้ทำไมล่ะเยอะแยะไปหมดเนี่ย
แตนกับลุงพลอย่างนี้มีคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมอบให้
แตนบอกคือในใจลึกมันก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะไม่เคยขอไม่เคยเปิดรับบริจาคทั้งนั้นแล้วก็เกรงใจด้วย
แต่ถ้าจะปฏิเสธไปปัดไป เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราเนี่ย ทำไมไปปัดน้ำใจไมตรีของเขา
ไม่รับน้ำใจเขา อะไรแบบนู้นแบบนี้ก็เลยต้องรับเอาไว้อะไรอย่างนี้
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีตอนเรื่องความคืบหน้าเรื่องบ้านลุงพลกันแล้วกันเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ต่อก่อนกันแล้วกัน
ชาวบ้านเขาซื้อลอตเตอรี่ให้ค่ะ จริงงวดที่แล้วเนี่ยก็มีคนซื้อลอตเตอรี่ให้ลุงพลเยอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ แต่ที่ลุงพลถูกเนี่ยคือลุงพลซื้อเอง แต่งวดนี้ก็มีมาอีกค่ะ
อย่างที่บอกที่คุณภาคภูมิบอกว่าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยตั้งแผงหน้าบ้านลุงพลเลย
ครับเพราะว่าคนมาเยี่ยมกันเยอะคนก็เนี่ยให้ลุงพลเลือกให้ป้าแตนเลือกแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ให้
บอกว่าซื้อบ้านเลขที่ให้นะคะคือเลขเจ็ดเก้าส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นทะเบียนรถลุงพล
บางคนก็ให้เลือกกันเองเลย ก็เนี่ยแหละค่ะ
รายได้ก็ง่องงามเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไปขายลอตเตอรี่ที่นั่น
ก็ธรรมดาฮะพี่ขายสลากินแบ่งรัฐบาลมีคนเยอะที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละ

ทีนี้ไปดูความคืบหน้าการต่อเติมบ้านของลุงพลกันหน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยช่างก็เริ่มลงมือทำงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เข้ามาทำงานในตัวบ้านก่อนเริ่มจากการปูกระเบื้องพื้นส่วนที่เหลือ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเข้ามายาแนวกระเบื้อง
ซึ่งป้าแตนก็เปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่าเอาจริงนะ
ทั้งชีวิตเกิดมาเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะมีบ้านแบบนี้อยู่
เพราะไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะสร้างบ้านลักษณะแบบนี้
เขาก็เลยทำบ้านให้ซึ่งคนที่มาทำบ้านให้เนี่ย
แตนบอกประทับใจมากเพราะว่ายังอายุน้อยอยู่เลย
เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าเป็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่เขามีน้ำจิตน้ำใจกับเรา
แล้วก็ทำให้เราขนาดนี้ครับแถมบ้านยังไม่ทันจะเสร็จดีเลย
มีคนใจดีติดต่อมาบอกเดี๋ยวติดแอร์ให้อีก
เรื่องนี้ป้าแตนบอกยังไม่ได้ตกลงนะเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนค่อยคุยกันอีกที
เพราะว่าไอ้ติดมันติดได้แหละเป็นเจ้าภาพติด
แต่ค่าไฟเนี่ยสิจะยังไงลองฟังเสียงป้าแตนหน่อยนะคะ
อายุเขาไม่เยอะเลยนะที่เขามาสร้าง
เขาเห็นแล้วเขาถูกชะตาแล้วเขาก็รักเขาอะไรอย่างนี้มากกว่า
ด้วยความรู้สึกที่เขาดูเราแล้วอะไรอย่างนี้
เขามาตั้งแต่แรกแรกเลยเข้ามาแล้วเขาก็ลงมือทำเลยนะบ้านอะ
ปลื้มเขาตรงที่ว่าก็คือเขาก็ไม่สบายด้วยนะ
เขาไม่สบายแล้วแบบก็อายุไม่เยอะนะ
แต่จะว่าไปเรื่องติดแอร์เนี่ยนะค่ะ
คุณอรัชพรคือป้าแตนกับลุงพลเนี่ยเขากังวลเรื่องค่าไฟ

ใช่ใช่ไหมแล้วก็เรื่องการทำมาหากินทำรายได้อะไรต่างนานาโอ้โห
แล้วแบกรับค่าน้ำค่าไฟมันจะพอไม่พออย่างไร
คือคนสร้างบ้านให้นี่ก็ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ลุงพลป้าแตนบอกเนี่ยแต่ผมไปที่บ้านกกอกมานะ
เป็นยังไงคะ ผมไม่ต้องติดแอร์หรอก

อากาศดี เพราะต้นไม้ล้อมรอบเลยถูกไหมคะ

คือช่วงแดดมาอะไรมามันก็ร้อนปกติมันก็ที่ไหนก็ร้อน
แต่โดยสภาพพื้นที่เนี่ยเช้านะเย็นเย็นค่ำเนี่ย
ลมดี อากาศดี อากาศดีแบบ นั่งสบายอะเพลินเลยอะ อากาศดีใช่ไหม อืม
นี่พื้นบ้านนะฮะ เทปูนี่ประตูนี่เสร็จแล้ว โอ้ประตูบ้านสวยใช่
ครับใหญ่เลยนะ นี่จำเขาโครงบ้านหลังเก่าแทบไม่ได้แล้วนะคะ
หลังเก่านี้มีเสาอยู่เก้าต้น ที่เหลือก็เป็นป้ายไวนิล แล้วก็หลังคา เออ
บงผ้าใบ เอามาขึงเอาไว้ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะไปสร้าง
จุดที่เป็นห้องน้ำข้างหลังต่อค่ะแต่เอาตัวบ้านให้เสร็จก่อน
นี่กระเบื้องนี่ปูไปสองสามวันแล้วนะแต่ตอนวันนี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะครับ
ก็ถือว่าประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะคะบ้านหลังนี้อืม
เดี๋ยวดูนะฮะเอาดูความคืบหน้านะวันนี้ นี่
นี่บ้านหลังเก่าเลยนะ สภาพบ้านหลังเก่าเป็นแบบนี้ ครับ
ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าเองนะคะที่เขามีการเริ่มทำการสร้างบ้านให้ลุงพลใหม่
นี่ฮะส่วนหลังใหม่นี่เห็นไหม จะเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ
ประตูหน้าบ้านที่ใหญ่ใหญ่ ทำผนังอย่างดีมีประตูไม้มีหน้าต่าง
ปูกระเบื้องอืมอะก็เดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวค่อยดูกันไปว่าเป็นยังไง
ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยที่หลายคนมาแล้วก็มาเกอร์
ไม่ได้เจอลุงพลไม่ได้เจอป้าแตนเนี่ยเพราะว่าทั้งลุงพลกับป้าแตนเข้าไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แล้วก็ไปรับมอบเหรียญสมเด็จพระพุทธยานนาวามาด้วย ซึ่ง ทางที่อุบลราชธานีเขาก็บอกว่า
ให้ป้าแตนกับลุงพลเนี่ยเอาเหรียญสมเด็จพระพุทธยานาวาไปให้กับครอบครัวคนในครอบครัวด้วยนะ
ซึ่งป้าแตนบอกว่าก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปให้ใครเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ในครอบครัวมันยังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่
ครับ ก็คิดว่าคงจะยังไม่ได้ได้คุยอะไรกันมากนักอะค่ะป้าแตนเลยบอกว่าเก็บไว้ที่บ้านก่อน
เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วหลายอย่างคลี่คลายแล้วก็จะเอาไปมอบให้เพราะเชื่อว่า
ถ้าให้ในวันที่ทุกคนเข้าใจกันดีเนี่ยพระน่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
เมื่อวานก็ไปเจอคุณบินบรือฤทธิ์ด้วย จังหวะไปเจอพอดีเลยได้ทักทายกันนิดหน่อยนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชม ถามกันคุยกัน เยอะนะฮะทั้ง เฟซบุ๊กไลฟ์ ยูทูบไลฟ์หรือว่าทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองของเราผ่านทางไลน์เนี่ย
คดีจะจบเมื่อไหร่คดีคืบหน้ายังไงจะอีกกี่วัน
เรียนตรงนะฮะ เราก็อยากทราบฮะ ซึ่งต้องถามตำรวจ
คือเราเองก็พยายามเกาะติดตำรวจแล้วก็ถามข้อมูลจากตำรวจ
มาให้คุณผู้ชมฟังทุกวันเหมือนกันนะคะ แต่ที่ตำรวจไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรออกมามากมายนัก
อืมจนแทบจะไม่ได้เปิดเผยเลยด้วยซ้ำเนี่ยค่ะไม่ได้หมายความว่าตำรวจชุดคลี่คลายคดีไม่ได้ทำงานนะฮะ
ทำอยู่ค่ะ ทั้งสพกกตูมหรือว่าหน่วยต่างที่ลงมาในพื้นที่กกตูม
ที่บ้านกกอกเนี่ยก็ทำงานทุกวัน แปดสิบแปดวันเขาก็ยังไม่ได้หยุดเลยเหมือนกัน
แต่ตำรวจก็บอกมาตั้งแต่แรกแรกแล้วว่าคดีนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้โห
มันจะง่ายเอาเข้าจริงไม่ง่าย หนึ่งก็คือในพื้นที่ทั้งหมด มันยาก
ที่เป็นจุดเกิดเหตุตั้งแต่จุดที่น้องชมพู่หายตัวไป จนไปถึงจุดที่เจอศพบนภูเหล็กไฟเนี่ย
ค่ะ ไม่มีกล้องวงจรปิดเลย มีแต่คำบอกเล่า แม้แต่ตัวเดียว
ของบุคคลต่างต่างที่อยู่แวดล้อม ซึ่งมันก็ไม่ได้ชัดเจนถี่ถ้วน
บางคนก็จำผิดจำถูกบ้าง ในเรื่องเงื่อนเวลาอืม
เพราะ พยานต่างที่ให้ข้อมูลกับชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
นี่คือผู้ที่มาช่วยหาใช่ค่ะนั่นหมายความว่า
เป็นผู้ที่มารู้ตอนที่น้องชมพู่หายแล้วทั้งสิ้นอืม
ซึ่งรวมถึงตัวน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ด้วย

ไม่มีใครเห็นเลยว่า
ใครเป็นคนพาน้องชมพู่ไปทางไหนยังไง
หรือน้องชมพู่จะเดินไปจุดไหนอะไรยังไง
นอกจากล่าสุด
ที่น้องชมพู่บอกกับน้องสดิ้งว่า
ไม่ดูยูทูปแล้วนะที่นอนดูยูทูป

หนูจะไปขุดดินเล่นที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน

คดีนี้มันหลักถงหลักฐานมันหาอะไรไม่เจอเลย
แต่เราก็รอฟังทางตำรวจอยู่ทุกวันแล้วครับทุกผู้ชมครับ

กำลังเหมือนกับท่านผู้ชมนี่แหละรอว่าความคืบหน้าจะไปถึงวันไหนอะไรยังไง
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้แปดสิบแปดวันแล้วอะค่ะนะท่านผู้ชมครับวันนี้
ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ มีประชาชนจากหลายจังหวัด
มาที่บ้านกกอกมาที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ตีห้านี่มาเลยนะมาจากแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเซานี่ฮะ
ตั้งแต่เช้ามืดอะ มาเลยนี่ครับ มาให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่
นำพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่มาด้วยนะฮะ
มาจากแปดริ้วฉะเชิงเซานี่นำหลวงพ่อโสธรมามอบให้ด้วย
ไข่ไก่อีกเก้าร้อยฟอง นี่ครับ ยกมาเป็นแผงเลยนะ
คือทางผู้ที่เดินทางมาบอกว่าตั้งใจมอบให้เพราะ
อยากให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่ให้เข้มแข็ง
ให้อดทนกับปัญหาต่อสู้กับอุปสรรค
พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรที่มอบให้ก็เพื่อให้เกิดความเป็นสุริมงคลกับครอบครัว
นี่ครับ หลังจากนั้นพอช่วงเช้าขึ้นมาหน่อย
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มุกดาหาร
นำรถไฟฟ้ามาติดตั้งเสาไฟฟ้าแทนเสาไม้ต้นเดิม
ที่อยู่ที่หน้าบ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่ให้ด้วย
เดิมเนี่ยเป็นเสาไม้ค่ะพี่พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เกรงว่า
เอามาติดตั้งให้ดีกว่านี่ฮะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็ได้ใช้หมดแหละค่ะเพราะเสาไฟมันก็พ่วงกันได้หมดอะนะครับ
โยงกันได้หมดนะครับแล้วก็ยังมีผู้ที่มามอบหมูยอสิบเอ็ดอัน
เค้กกล้วยหอมสามถุงข้าวปั้นอีกหนึ่งกล่องเป็นกำลังใจให้กับพ่อกับแม่น้องชมพู่ด้วย
กับแม่น้องชมพู่วันนี้หลังจากที่ดูแลเจ้าหน้าที่เรื่องมาติดตั้งเสาไฟฟ้าให้ใหม่
มีคนมาให้กำลังใจเรียบร้อยแล้ว ช่วงสายสายเที่ยงเที่ยงนี่ก็เดินทางเข้าตัวเมืองสกลนครนะครับ
ขอไปซื้อโต๊ะหมู่บูชาหน่อยเพราะว่ามีผู้ที่นำพระพุทธรูปมามอบให้หลายองค์แล้ว
แต่ที่บ้านยังไม่มีโต๊ะหมู่บูชาเลยนี่ฮะ
เราก็ขออนุญาตตามไปทำข่าวหน่อยกันแล้วกันไปดูความเคลื่อนไหวหน่อยนะครับ
เราก็ สังเกตดูพบว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย คือจะเดินไปจุดไหนนี่บรรดาพ่อค้าแม่ค้า
หรือคนที่อยู่แถวนั้นเขาจำได้นะ เขาจำได้เขาเห็นเขาก็จำได้ เขาก็ตามไปแหละ
เขาก็เข้ามาทักทายให้กำลังใจขอถ่ายรูปจับไม้จับมือให้กำลังใจ
ส่วนใหญ่ทุกคนก็บอกว่าก็ติดตามข่าวน้องชมพู่ทุกวันนี้แหละ อืม
ก็จำได้หมดแหละ ก็เหมือนกับเป็นคนในครอบครัวไว้แล้วชาวบ้านในบ้านกกอก
คือจำได้หมดแล้วว่าใครเป็นใครชาวบ้านกกอกมีกี่คนคนไหนยังไง
นี่เห็นไหมใครเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าเจ้าของร้านร้านไหนที่แวะไปซื้อของ
เขาเห็นเขาก็จำได้ เขาดูข่าวว่าอ๋อนี่พ่อแม่น้องชมพู่ ขอถ่ายรูป
นี่ลุงพลนี่ป้าแตนนี่น้าตายนี่ลุงเสริมนี่ณแตนี่ก็จำได้หมดอะ
นี่ฮะ วันนี้ก็หลายคนบอกว่าก็เจอพอดีเลยอยากจะให้กำลังใจ
บางคนก็บอกว่าอยากจะให้สังคมเห็นใจ

นะครับ อืม คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ถามพ่อกับแม่น้องชมพู่เรื่องความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นี่คือผู้เสียหายตรงเลยนะฮะ
เพราะว่าลูกสาวเขาหายไปจากบ้านแล้วก็ไปเสียชีวิต
ขดงคดีเนี่ยก็ต้องรอฟังทางตำรวจเนี่ย
ซึ่งตำรวจก็จะคอยแจ้งความคืบหน้าให้อยู่ตลอดนะฮะ

พ่อกับแม่น้องชมพู่ บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเข้ามานะครับ
เราก็ถามว่าหลายคนเขาก็ตั้งคำถามว่าเมื่อครบเก้าสิบวันแล้วเนี่ย
เกรงไหมว่าตำรวจอาจจะพักการสอบสวนหรือว่าพักคดีไว้ก่อน
ถ้าเกิดหาหลักฐานอะไรต่างนานาเพิ่มเติมมากกว่านี้ไม่ได้
คลี่คลายคดีหรือว่านำไปสู่การจับกลุ่มคนร้าย

ยืนยันว่าไม่กังวลนะฮะ
ไม่กังวลเรื่องที่ว่าตำรวจจะพักคดีจะหยุดคดี
เพราะทุกวันนี้ตำรวจก็มาแจ้งความคืบหน้าให้ทราบตลอด
และตำรวจที่ทำคดี ทั้งสพกกตูมหรือว่าชุดคลี่คลายคดี
ไม่เคยบอกพ่อกับแม่น้องชมพู่แม้แต่ครั้งเดียวว่าจะล้มเลิกจะหยุดคดี
มีแต่บอกว่าขอให้มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่
และจะจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่น้องชมพู่ยืนยันกับเราครับว่า
เชื่อว่ายังไงตำรวจต้องจับคนร้ายได้แน่
แล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมีคนทำร้ายน้องชมพู่
ไม่ใช่น้องชมพู่เดินขึ้นไปพลัดหลงขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิตเองที่ภูเหล็กไฟ
นอกจากจะมีชาวบ้านมาให้กำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมเยี่ยนพ่อแม่น้องชมพู่แล้วเนี่ย
ก็มีคนไปเยี่ยมน้องชมพู่ด้วยนะคะคือไปไหว้อัฐิของน้องชมพู่อะค่ะ
นางระวัลจิตจำนงชาวบ้านจากจังหวัดชายภูมิค่ะ
ตั้งใจเลยนะมาที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่มาให้กำลังใจพ่อแม่
แล้วก็ชวนยายสมควรแล้วก็น้าตายเนี่ยไปวัดถ้ำภูผาแอกถวายสังขทานด้วยกันค่ะ
มีการนำเสื้อกางเกงสีชมพูหนึ่งชุดรองเท้าแตะสีชมพูอีกหนึ่งคู่ไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้น้องชมพู่ด้วยนะคะ
มีพระอาจารย์บุญมาเป็นพระทำพิธีให้แล้วทุกคนก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้น้องชมพู่กัน
เนี่ยค่ะ ก็จะมีชุดวางอยู่ด้วยเป็นการถวายสังขทานด้วยนะคะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ด้วย
หลังจากที่นำรองเท้าแตะแล้วก็เสื้อผ้าที่ทำบังสุกุลส่งไปให้น้องชมพู่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็ไปกันที่สถูปเก็บอัฐิค่ะ
นางระวันเนี่ยไปจุดธูปบอกน้องชมพู่บอกว่าเอาของที่น้องชมพู่อยากได้มาให้แล้วนะซึ่งเหตุผลที่ตั้งใจเดินทางมาในวันนี้เพราะสัญญากับน้องชมพู่เอาไว้คือสัญญาไว้ในใจนะคะ บอกกับตัวเองเอาไว้ว่าถ้าเขามีโชคลาภเมื่อไหร่เนี่ยจะเดินทางกลับมาหาน้องชมพู่ ครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนเขาบอกเขาฝันค่ะ เขาฝันว่า มีแมวสีดำตัวใหญ่ กระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านน้องชมพู่เนี่ยกระโดดลงมาจากชั้นสองลงมาอยู่ที่แคร่แล้วก็มองไปทางทิศใต้ แต่เธอบอกว่าแมวที่กระโดดลงมาเนี่ยขาหน้าสองข้างมันด้วนค่ะ เธอบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะฝันแบบนี้มันมันมันหมายถึงอะไรมันต้องตีความยังไงแบบไหน แต่เธอบอกว่าไปหาร่าง ครับ
ส่งมาไปปรึกษามาร่างทรงบอกว่าฝันแบบนี้หมายถึงอะไรฟังเธอเล่าค่ะ
ตัวใหญ่สีดำมาค่ะแล้วก็จะกระโดดลงจากบ้านมาตรงแค่หน้าบ้าน แล้วก็แขน เอ่อขาแมวสองข้างอะข้างหน้าน่ะ
จะมีครึ่งครึ่งเดียวค่ะเหมือนน้องจะบอกสื่อว่าอะไรไม่รู้ค่ะ
แล้วก็หันหน้ามาทางทิศใต้เฉียงเฉียงเฉียงทิศใต้ ค่ะทิศตะวันออกเฉียงใต้
มาช่วยอะไรครับมาช่วยให้น้องชมพู่ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าจะมาช่วย
แต่แม่ก็ยังไม่ได้โทรอีกก็คุยกับน้าตายน้าตายก็ได้ยินค่ะ
เปิดลำโพงคุยกันอยู่ ถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะสื่อให้อีกทีนึง
คือหลายคนเนี่ยจะเป็นชาวบ้านที่มาให้กำลังใจหมอทรงหมอธรรมร่างทรงหมอผีพระสงฆ์อะไรเนี่ย
หลายคนมีนิมิตถึงน้องชมพู่หลายคนฝันถึงน้องชมพู่
เราก็อยากรู้ว่าแล้วครอบครัวน้องชมพู่ฝันถึงน้องบ้างไหม
ไปถามยายสมควรค่ะยายสมควรบอกว่า ยายไม่ฝันถึงหลานเลย
ชมพู่ไม่มาเข้าฝันยายสมควรเลยค่ะงงเหมือนกันนะแต่ก็คือไม่มีเลยไม่ได้ฝันถึงเลยจริง
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าใกล้จะครบ เก้าสิบ วัน ใกล้จะถึง สาม เดือนตามกำหนดกรอบเวลาการทำคดีของตำรวจแล้ว
ถ้าเกิดสมมุติว่าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้อาจจะมีการแขวนคดีเรื่องนี้ยายสมควรกังวลไหม
คุณติก็ไปถามเนี่ยค่ะคุณยายบอกว่าก็ไม่กังวลนะเชื่อว่าตำรวจคงไม่แขวนคดีของน้องชมพู่หรอก
มั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ทีนี้เราก็เลยถามไปอีกว่าที่มีประเด็นออกมาเนี่ย
ว่ามันมีการพบถ้ำน้ำลอดใช่ไหมคะ
ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่คนร้ายเอาน้องชมพู่ไปซ่อนไปพัก
เอาไว้ก่อนหรือเปล่าเรื่องนี้ยายสมควรว่ายังไง
ยายบอกเออก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ

เพราะยายมั่นใจในตำรวจ
ตำรวจต้องเอาคนร้ายให้ได้
แม่ก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วฝันอะไรบ้างไหมจ๊ะ ไม่ฝัน

ถ้ำน้ำลอดที่หนูไปเมื่อวานเลยเนี่ยแม่แม่
ในความคิดของแม่ คิดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเอาน้องชมพู่ไปซุกซ่อนอยู่ตรงนั้นไหมจ๊ะแม่จ๋า

เพราะว่า เขา ไอ้ศพน้องนี่เขาไม่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีทุบตีอะไรไม่มีอะไรเลย
สงสัยว่าเขาจะเอาน้องไปปล่อยตรงนั้นแล้วน้องก็หิวน้ำหิวข้าว ก็หมดลมตอนนั้น

ท่านผู้ชมครับ เห็นติไหม

วันนี้ผมต้องไลน์ไปหาติ

ดูสีแปลกลายแปลกไม่เคยเห็น

เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะเพราะว่าในพื้นที่บ้านกอกนี่ฮะ

เห็นสีแดงส้มนึกว่า ไล่ผีแม่ม่าย
เข้าไปถามใกล้ไม่ใช่ฮะนี่ฮะ

โอ้นี่เหมือนเสื้อเวลาเราไปแบบสถานที่ท่องเที่ยว

เลยนะมีป้ายเลยป้ายบ้านกกอกเลยเป็นป้ายที่เขาติดอยู่ริมถนนเนี่ยฮะ
แล้วข้างหลังนี่ข้างหลังกกอกเดอะซีรีส์ใช่คุณอุ๊บทำมาแจกเหรอคะ
หรือยังไง เหรอคะ ไม่แจกฮะขายครับ ฮะแล้วเห็นเขานะนะนั่นคือภูเหล็กไฟ
เหมือนไหม ถนนถนนกกตูมเหมือนฮะเหมือนเหมือน นี่คือลายที่เขาน่าจะถ่ายภาพ
แล้วก็ถอดแบบมาเลยว่าทำเป็นสัญลักษณ์เลยอืมนี่ครับ
เป็นบ้านหลังหนึ่งในบ้านกอกนั่นแหละบ้านของช่างเบิร์ตค่ะ
ช่างเบิร์ตเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านกอกแขวนเสื้อยืดสีส้ม
ไว้หน้าบ้านแบบนี้ นี่ฮะช่างเบิร์ตคนนี้ เห็นไหม ช่างเบิร์ตก็ใส่
นี่ ติก็เลยไปถามหน่อยเอ๊ะพี่ยังไงกัน แต่กันทั้งบ้านเลย
นะครับเสื้ออย่างท่านที่เห็นนะครับช่างเบิร์ตบอกว่าเสื้อยืดนี้ทำมาขายแล้วครับ
ออกแบบเองตามจินตนาการก็ทำเพื่อหารายได้
เพราะว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยผ่านมาเกือบสามเดือนแล้วจะเก้าสิบวันแล้ว
ในช่วงเวลาที่ผ่านมานอกจากช่วยกันหาให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่
ไม่ได้ออกไปไหนอะไรยังไงมันก็กระทบรายได้อะ
การทำมาหากิน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยเอ้า ก็จริงอะ
พอเห็นว่าเรื่องราวคดีมันไม่จบสักทีนึงก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า
มันเป็นซีรีส์แล้วนะ นี่ถ้าเราดูหนังดูละครกันเนี่ยคุณอรัชพร
ค่ะ แปดสิบแปดวันแล้วนะ นี่ Lord of the Ring ยอมแพ้นะคะ
สร้างนะนี่เรา มังกรหยกก็สู้ไม่ได้นะคะ เอาละครหลังข่าวนี้
เขายังสองวันใช่ไหมเรื่องเรื่องหนึ่งสองวัน
อีกเรื่องหนึ่งสองวันนี่เราทุกวันนะอืม
นี่ฮะนี่คุณจิรายุทธ์บุญชู ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปช่วยอุดหนุนนะครับ
เสื้อตัวนี้เนี่ยช่างเบิร์ตบอกว่าพอคิดจินตนาการว่าเอออยากจะเป็นแบบนี้ข้างหน้า
เป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะเอาสัญลักษณ์ของถนนที่บ้านกกอกนี่แหละ
แล้วเห็นเขาภูเหล็กไฟเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นว่าคนจากต่างถิ่นก็มาเยอะ
เผื่อเขาอยากได้ของที่ระลึกกลับไป ใช้รูปป้ายหมู่บ้านกกอกแบบนี้แบบนี้
แล้วก็ไปเขียนแบบคือเขาเนี่ยช่างเบิร์ตเนี่ยส่งแบบไปให้เพื่อน
เพื่อนอยู่ที่นนทบุรีแล้วเขาก็จัดการทำเพิ่มเติมแล้วก็ส่งอะไรจัดการมาให้
ทำเป็นแบบนี้มาให้นะครับตอนนี้ทำมาสิบสี่ตัวก่อนแล้วก็แขวนไว้หน้าบ้าน
เวลาใครไปใครมาทั้งชาวบ้านหรือว่าคนต่างถิ่นที่มาเยี่ยมมาเยือนเนี่ย
สนใจจะได้ซื้อไปทำมาสิบสี่ตัวตอนนี้เหลือสิบเอ็ดค่ะ

พอจินตนาการผมอะผมก็เขียนแบบ ก็ตามตามความคิดผมอะ
ปัจจัยหลักอะ แค่ผมมีรายได้อะพี่ผมออกไป
ไหนไม่ได้หน้าที่อยู่บ้านนี้ผมทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยพี่ แบบผม
ผมเอาแค่เอากำไรตัวละยี่สิบบาท
ผมก็แค่สั่งมาเยอะอย่างน้อยก็ผมก็ได้ยี่สิบบาท
ตัวแต่ละตัว ก็แค่นั้นพี่
เสื้อที่ช่างเบิร์ตออกแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนี่มีสามสีนะครับ
มีสีส้มแบบนี้มีสีขาวแล้วก็สีดำด้วย

ช่างเบิร์ตจะพลาดตรงนี้หรือเปล่า

ขายดีนี่ เดี๋ยวให้เขาส่งมาให้คุณภาคภูมิด้วยดีไหม
อัพใส่แล้วหล่อเลยเห็นไหมนี่ฮะ

ตัวหนึ่งที่เริ่มขายก็คือสองร้อยบาทนะ
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบบแล้วแต่ไซส์
ใครสนใจนะท่านที่ดูข่าวทุกวันอยากได้เสื้อบ้านกกอกแบบนี้
แล้วยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางไป
ชื่อโชกุลหรือว่าโทก็ได้

ตอนนี้เสื้อที่มีอยู่เนี่ยสิบสี่ตัว
อันนี้ติกับอัพส่งข่าวมาบอกหมดแล้ว

คนที่เขาเดินทางมาเขาเห็นเขาซื้อเลย

วันนี้หมดแล้วสิบสี่ตัวนะครับ
ชาวบ้านที่มาเที่ยวบ้านกอกบอกว่าขับรถผ่านครับ

ว่าคงเป็นเสื้อที่ชาวบ้านทำขายอะค่ะก็เลยจอดรถมาดูแล้วก็นี่ฮะ
ถูกใจก็เลยช่วยอุดหนุนเลยเพราะว่ามาแล้วก็อยากให้มีสัญลักษณ์
ของบ้านกกอกได้ติดไม้ติดมือกลับไป
ติดตามข่าวตลอดนะครับเรื่องของแม่ชมพู่ของลุงพลตลอดนะครับ
ก็เลย ชอบอยากมาดูว่าหมู่บ้านกกอกเป็นยังไงครับ ว่าเป็นชุมชนยังไงหมู่บ้านยังไงนะครับเขตรอย
เสื้อตัวนี้โอเคครับใส่ได้เป็นเสื้อยืดนุ่มใส่สบายครับ
เพราะมีโลโก้ของหมู่บ้านกกอกด้วยครับ
สนใจก็ขอเชิญนะฮะนึกว่าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่นะ
เพราะว่าเขาจะได้มีพวกรายได้พิเศษอะไรพวกนี้เข้ามาด้วย ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหนึ่งในคนที่ลงพื้นที่ไปแล้วหลายคนก็คือฮากันเมื่อไม่นานมานี้
แกบอกว่าแกอยากจะทำซีรีส์กกอกนะคะแล้วก็เลยจะลงพื้นที่
พูดคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่เพื่อขออนุญาตขอลิขสิทธิ์ต่างนานา
คุณสังเกตเห็นอะไรไหมคุณภาคภูมิ เห็นจุดเด่นอะไรบนตัวเขาบ้าง อะไรฮะ

ชาวบ้านทุกคนเห็นว่าโอ้โหคุณอุ๊บ
คุณใส่ทองอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้มีแค่ที่คอค่ะขอมงขอมืออะไร

อะอ้างอิงจากราคาขายทองคำรูปภัณฑ์

ราคาขายสามหมื่นแปดร้อยบาทใช่ไหม

จริงไม่จริงแล้วถ้าจริงเนี่ยมูลค่ามันเท่าไหร่ถามตรงตรงว่าพี่อุ๊บพี่อุ๊บทองคำที่ใส่เนี่ยของจริงเลยใช่ไหม พี่อุ๊บบอก อืม
จริงเป็นทองคำแท้ไม่ปลอมแกสะสมมาสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ส

สร้อยคอที่เห็นคล้องอยู่เนี่ยค่ะสร้อยคอทองคำ

ตอนนี้บาทละสามหมื่นแปดร้อยใช่ไหม

สร้อยข้อมือทองคำหนักเจ็ดบาท

บาทยังมีแหวนอีกค่ะแหวนทองคำสองวงรวมหนักสามบาท
คิดเป็นเงินเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทมีต่างหูทองคำอีก
ตอนแรกแกบอกหายไปแล้วแต่ตอนนี้หาเจอแล้วนะคะ
ทั้งสองข้างเลยรวมกันห้าสิบสตางค์หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยบาท
บวกรวมกันทั้งตัวตั้งแต่คอหู ข้อมือข้อนิ้ว
เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทเฉียดล้านเลยค่ะ
แต่แค่นี้มันยังน้อยไปอะคุณภาคภูมิทำไมฮะ
เขาไม่ได้มีแต่ทองรูปภัณฑ์ เพราะคุณอุ๊บครับ
แกมีทองคำแท่งด้วยครับแกสะสมเอาไว้สามสิบบาท
แกบอกไม่เคยบอกสื่อไหนเลยนะบอกแจ๊กกะลินคนเดียวเนี่ยอ่า
บอกไทยรัฐทีวีเนี่ยครับคูณเข้าไปอีกสามสิบบาท
ตอนนี้ราคาทองคำแท่งขายออก สามหมื่นสามร้อย บาท ครับ
คิดเป็นเงิน เก้าแสนเก้าพัน บาทรวมทั้งหมดทองคำรูปพรรณบนตัว
และทองคำแท่งที่เก็บสะสมไว้คุณอุ๊บมีมูลค่าทองคำเนี่ย
กว่า หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ คุณอุ๊บแกบอกว่า โอ้โห
ซื้อไว้นานแล้วด้วยใช่ไหม ใช่แกสะสมมาตลอดสิบกว่าปีเลย
แล้วตอนนี้ราคามันขึ้นไง ใช่ก็เก็บมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
แกบอกแกยินดีมากยินดีน้อมรับฉายาตู้ทองเคลื่อนที่
ใส่ทองจริงไม่เคยจกตาใครครับ
ทองจริงค่ะตอนนี้ทองบาทละสามหมื่น
อันนี้เท่าไหร่คะ แล้วข้อมือคะ ยี่สิบบาท
ห้าบาทนี้อ่าสองบาท
ก็ประมาณเกือบสามสิบบาทก็ตีประมาณเกือบเกือบล้านแล้ว

ก็เราใส่ในที่แบบในห้างในชุมชนคน
ดวงชะตาพี่มันต้องใส่ทองมันจะโงเห้ง
จะสุกสกาวแสงเรืองรองแล้ววันไหนไม่ได้ใส่ทองออกนอกบ้านเดินไม่เป็นเลยหนู

คือมันล่อตาล่อใจอะค่ะแล้วยิ่งแกออกมาบอกว่าทองจริงแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็อยากให้แกระมัดระวังตัวด้วยเนาะ
คุณผู้ชมครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา นี่แปดสิบแปดวันนะครับ
ที่ติดตามคดีแล้วก็ข่าวสารที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของน้องชมพู่แล้วก็พื้นที่บ้านกกอกเนี่ย
ต้องยอมรับว่าคนติดตามทั้งประเทศจริงใช่ค่ะนะหลากหลายทุกวงการนะครับ
จะติดตามในแง่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
คนในแวดวงบันเทิงนะครับอย่างพระเอกหนุ่มชื่อดังแท็กพระรันยูนะครับ
ได้โพสต์ ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ นี่เฟซบุ๊กแท็กพระรันยูนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของคดีน้องชมพู่นะครับมีข้อความบอกว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ
ผมติดตามข่าวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คดีน้องชมพู่ตอนแรกก็โอเค
แต่หลังเริ่มเกินไปนะครับผมเข้าใจนะต่างคนต่างให้กำลังใจกัน
บางคนมีน้ำใจเราเห็นก็ดีใจแต่บางอย่างก็เกินไป
มีอะไรให้มาดูทุกวัน แล้วก็บอกว่าก็งงบางอย่างก็ตลกมีแบบนี้ด้วยหรือ
ตอนนี้ดูเพื่อความสนุกไปแล้วกัน คนก็มาแสดงความเห็นกันเยอะนะครับ

แสดงความคิดเห็นกันไปต่างนานาก็แล้วแต่ใครจะเห็นอย่างไรนะครับ
ก็เหมือนท่านผู้ชมของเราอะเนาะก็แสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะครับ เราโทรไปถามคุณแท็กนะว่าเออตกลงแล้วการโพสต์เนี่ยมีนัยยะความหมายหรือว่าอยากจะสื่ออะไรยังไงเพิ่มเติมไหม ค่ะ
คุณแท็กพระรันยูบอกว่าหากจะถามเรื่องนี้ก็คงเป็นไปตามโพสต์
ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ฝั่งไหนไม่ได้เป็นเอฟซีไม่ได้เชียร์ใคร
ไม่ได้สงสัยใครอะไรยังไงทั้งสิ้น
ก็เป็นแค่คนที่ตามข่าวคดีน้องชมพู่
ส่วนที่ว่าอยากจะเดินทางไปบ้านกกอกบ้างไหม
ไปดูพื้นที่จริงไปพบใครอะไรยังไง
เหมือนแบบที่พี่อุ๊บวิริยะไปอะไรอย่างนี้
คุณแท็กบอกคงไม่ไปอะ เดี๋ยวติดตามทางไทยรัฐนิวโชว์แบบนี้ดีกว่า

ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะมีความคิดเห็นอะไรต่างออกมา
ก็เป็นสิทธิของทุกคนแหละที่จะคิดจะเห็นกันได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราอยากให้ทุกคนมุ่งเป้าแล้ว
เชื่อไปที่ผลทางวิทยาศาสตร์
รอการสืบสวนการแถลงของตำรวจที่จะออกมาอย่างชัดเจน
สรุปแล้วเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง